หนึ่งเรื่องไปเอาใจช่วยวัวกันหน่อยคุณผู้ชม
วัวตัวใหญ่มากครับน้ำหนักถึงห้าร้อยกิโลกรัม
มันตกไปในบ่อน้ำร้างเป็นบ่อซีเมน
อู่ร้างแห่งหนึ่งโอ้โหก็ต้องไปแจ้งกู้ภัยให้ไปช่วย
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างจัญญาธรรมบุรีรำกว่าสิบคน
ต้องช่วยเร่งกันช่วยชีวิตวัวเพศเมียอายุเจ็ดปีเศษน้ำหนักกว่าห้าร้อยกิโล
โอ้ยสงสาร
หน้าตาแบบอิดโรยทีเดียวนะครับ
คือมันพลัดตกลงไปในบ่อปูนซีเมน
อู่ซ่อมรถร้างบริเวณถนนอินจันนรงค์
ตรงข้ามกับโรงแรมสยามเขตเทศบาลเมืองจังหวัดบุรีรำ
คือบ่อซีเมนนี้ไม่มีน้ำขังอยู่
ขนาดกว้างมันสักประมาณ๑เมตรแล้วก็ลึกลงไปสักประมาณ๒เมตร
มันโผล่มาแค่หัวเองมันขึ้นไม่ได้

แล้วก็ต้องมีการมาคุยกันหน่อยวางแผนช่วยซิ

หรือได้รับอันตรายจากการที่เข้าไปช่วย

ผูกรัดที่ลำตัวและขา

พร้อมกับช่วยดึงวัวขึ้นมาทีละหน่อยทีละหน่อยนะฮะ
โดยใช้เวลานานประมาณสักเกือบ๑ชั่วโมง
สุดท้ายนำวัวตัวนี้ขึ้นมาได้สำเร็จเลยนี่

อุดมศักดิ์สินชัยศรีอายุหกสิบเจ็ดปี
เจ้าของวัวบอกว่าเขาเลี้ยงวัวตัวนี้

แล้วก็มีเพศเมียเจ็ดตัวลูกวัวอีกสองตัวเป็นเก้าตัว
ซึ่งวัวที่เลี้ยงมีทั้งที่ซื้อมาแล้วก็ถ่ายชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์ด้วยนะครับ
โดยก่อนเกิดเหตุก็ปล่อยให้วัวกินย่าบริเวณคอก

ก็เลยโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือจากกู้ภัย
แล้วเมื่อวัวได้รับการช่วยเหลือปลอดภัยก็รู้สึกดีใจ
พร้อมขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ไปช่วย
ที่มีน้ำใจให้กับเจ้าวัวตัวนี้
เพราะเขาเองก็ไปถ่ายมาด้วยจากโรงฆ่าสัตว์ด้วยนะฮะ